ดูอีกเรื่องหนึ่งก่อนคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้สำคัญเหมือนกันค่ะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้แล้ว
แต่ทีมข่าวเรารายงานมาว่ามันมี
วัตถุทั้งเล็กทั้งใหญ่ตกกระจายเต็มพื้นที่
ไหนจะมีประเด็นเรื่องของสารเคมีอีก
เรื่องนี้ต้องติดตามกันนะคะกับผู้สื่อข่าวของเราคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ
รายงานมาจากท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเพลิงลุกไหม้เรือบรรทุกสินค้านะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือควันที่โพยพุ่งออกมาจากเรือนะครับ
ซึ่งควันเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ
ที่เร่งควบคุมเพลิงไหม้ตู้คอนเทนเนอร์บนเรือบรรทุกสินค้า
เขตท่าเรือแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นเรือสัญชาติเกาหลีใต้มีจำนวนตู้สินค้าทั้งลำหกร้อยเจ็ดสิบหกใบ
แต่มาลงที่ท่าเรือแหลมชะบัง สี่ร้อยหกสิบสาม ใบนะครับ
โดยนำลงมาแล้วกว่า สี่ร้อย ใบ เหลืออีก สามสิบห้า ใบที่ยังไม่ได้ลง
จนเมื่อเวลาหกนาฬิกาจู่เกิดระเบิดขึ้นบนเรือ
ก่อนจะมีเพลิงลุกไหม้และควันสีขาวโพยพุ่งขึ้นเหนือท้องฟ้า
ต่อมามีวัตถุสีขาวนะครับแล้วก็เศษวัสดุพลาสติก
ที่เกิดจากไฟไหม้บนเรือตกบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมากครับ
ซึ่งจากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าวัตถุที่ตกลงมาเกลื่อนพื้นเนี่ย
มีตั้งแต่ชิ้นเล็กไปจนถึงชิ้นใหญ่ขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ
หลังเกิดเหตุนะครับท่าเรือแหลมชะบังได้ส่งทีมดับเพลิงเข้าพื้นที่ทันที
ขณะนี้อยู่ระหว่างควบคุมเพลิงซึ่งต้นเพลิงที่ลุกไหม้คาดว่าเกิดอยู่ที่ใต้ระวางนะครับ
ขณะนี้กำลังตรวจสอบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ซึ่งสามารถควบคุมเพลิงให้ได้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
ส่วนการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับบริเวณที่เป็นจุดต้นเพลิงอาจไม่ใช่สินค้าอันตรายครับ
ซึ่งไฟไหม้ที่ใต้ระวางจะควบคุมเพลิงโดยใช้โฟมฉีดอัดลงไป
ไม่ให้มีออกซิเจนเพื่อให้ไฟดับนะครับ
แต่เนื่องจากพื้นท้องเรือและระวังเรือ
ระหว่างเรือนะครับมีระยะประมาณสิบสองเมตร
จึงต้องใช้โฟมจำนวนมากซึ่งคาดว่าโฟมที่มีจะเพียงพอครับ
แต่อย่างไรก็ตามได้ประสานกับปตทเพื่อยืมอุปกรณ์ใช้ควบคุมเหตุการณ์แล้ว
ส่วนสารเคมีที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากกรณีที่สินค้าถูกไฟเผา
เนื่องจากสินค้าที่อยู่ในตู้เป็นตุ๊กตาและของเล่นเด็กนะครับ
ไม่ใช่ตู้สารเคมีจึงต้องหาสาเหตุต่อไปว่าเหตุใดจึงเกิดเพลิงไหม้
และในส่วนที่อาจจะเป็นต้นเพลิงนั้นสภ.แหลมฉบังจะตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานต่อไปครับ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
สถานที่เกิดเหตุนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่สามคนเท่านั้น
มาจากการสูดดมกลิ่นและโดนสะเก็ดการปะทุของตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ซึ่งได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้แม้ว่าเหตุการณ์จะค่อยลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุนี้ไม่ว่าจะเป็นควันพิษหรือสารเคมี
สามารถไปลงชื่อที่เทศบาลนครแหลมชะบังได้นะครับ
ขณะเดียวกันประชาชนท่านใดที่ได้รับผลกระทบเต็ม
ไม่ว่าจะเป็นเศษวัสดุที่ตกลงมาใส่รถต่างนะครับ
สามารถนำโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อไปร้องเรียนต่อสพที่ในพื้นที่นะครับ
เพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหายต่อไปครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าเรือแหลมฉบังครับ

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะตรวจเช็คได้
มั่นใจ ร้อย เปอร์เซ็นต์ ว่าตรงแล้วปลอดภัยขนาด ไหน ค่ะ อา
แล้วการเกิดเพลิงไหม้มันมีควันพิษอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ